มาดูระบบนิเวศทางทะเลกันหน่อยนะคะ
โดยทางด้านกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีการจัดประชุมขึ้น
จะรับฟังความคิดเห็นกรณีการจัดวางปาการังเทียม
จากขาแท่นผลิตปิโตเรียมที่สุราธานี

เขากังวลว่ามันจะมีสารอะไรรั่วไหลมาไหม

เรื่องนี้ทางด้านอธิบดีก็ยืนยันนะคะ
บอกว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มประโยชน์
ทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็การประมง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามได้จากรายละเอียดค่ะ
ปะการังเทียมซึ่งชุมชนเนี่ยอยากจะได้ตั้งนานแล้ว
แต่เราสร้างขบวนการ
ที่ชุมชนขบวนการตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราจะจัดการกันอย่างไร
การมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนกับหน่วยงานรัฐ ที่

อยากได้แต่อยากได้ปะการังที่ว่า

หนึ่งปลอดภัยมากที่สุด

แต่ถามว่าปลาที่ได้มานี่ไม่ ไม่ปลอดภัย

ครับสิ่งที่กังวลมันจะมีอยู่สองสามส่วน

ถามว่าถ้าปิดหรือว่าอุดไม่สนิทนี่

จากชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุราธานี

เพื่อการอนุรักษ์บริเวณเกาะพงัน

จากการรั่วไหลของสารปิโตรเลียมและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากโครงการดังกล่าว
โดยประธานคณะทำงานด้านการจัดทำมาตรฐานและแนวทางการจัดทำปะการังเทียมเพื่อการอนุรักษ์
คณะอนุกรรมการด้านบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลระบุว่า
สำหรับขาแท่นปิโตเลียมที่จะนำมาใช้ในการทำปาการังเทียมครั้งนี้
เป็นขาแท่นที่เป็นโครงสร้างซึ่งช่วยพยุงแท่นผลิตเอาไว้
ไม่ได้สัมผัสกับปิโตเลียมโดยตรง และจากการตรวจสอบที่ผ่านมา
ก็ไม่เคยพบการตกค้างของสารเคมีมาก่อน
ขณะเดียวกันจากการทดลองวางขาแท่นปาการังเทียมที่ผ่านมา
ก็พบว่ามีสิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัยและสามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
สารตกค้างเขาคงจะหมายถึงสารปิโตรเคมีนะครับ

ตัวขาแท่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าขาแท่นเป็นส่วนที่พยุงตัวแท่นผลิตข้างบนเอาไว้นะครับ
สารเคมีหรือคือ ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในท่อ
ฉะนั้นการตกค้างของสารตรงนี้เนี่ยตรงขาแท่นเนี่ยไม่น่าจะมีเท่าที่เราค้นพบนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการผลิตโดยตรง

ถ้าเราเทียบก็เหมือนกับว่าโรงงานแล้วก็มีอาคาร
ตัวนี้มันเป็นตัวอาคารมันไม่ใช่ตัวเครื่องจักรนะครับ
และตัวตัวที่เรามองว่าไม่มีก็คือว่าเราทำการสำรวจ
ก็จะเห็นสิ่งมีชีวิตไปเกาะติดอยู่เต็ม
แล้วก็เจริญงอกงามในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีตรงนี้เยอะ
ฉะนั้นตัวขาแท่นเองไม่น่าจะมีตัวสารตกค้างอยู่
สำหรับเหตุผลในการเลือกเกาะพงันเป็น
พื้นที่โครงการจัดวางปาการังเทียมจากขาแท่นผลิตปิโตเลียมนั้น
อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุว่า
เกาะพงันเป็นจุดที่มีความเหมาะสมในด้านต่าง
สภาพแวดล้อมความลึกของน้ำทะเล
ที่เอื้อต่อรูปแบบการจัดวางและการเข้าอยู่อาศัยของสัตว์น้ำ

โดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
เกาะพะงันที่เป็นจุดที่ทางกรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาควิชาการ
เนี่ยนะครับเราไปสำรวจได้ว่าเป็นจุดที่มีความเหมาะสม
นะครับในการที่จะเอาจุดทดลองใช้สักแปดแท่นเนี่ยไปไปไปไปดำเนินการก่อน
เนื่องจากว่าการดำเนินการการวางปะการังเทียมจุดนี้
มันต้องทั้งมีความลึกนะความลึกแล้วก็เนื่องจากเป็นแท่นขนาดใหญ่
มีความลึกและมีจุดที่เรามองแล้วว่าจะได้ประโยชน์ทั้งมิติ
ของเรื่องของความเพิ่มความสมบูรณ์ในท้องทะเลไทย
แล้วก็ขณะเดียวกันผลพลอยได้ที่ตามมาก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่มีมีความเหมาะสมครับครับ
ในอนาคตหากโครงการจัดวางปาการังเทียมจากขาแท่นผลิตปิโตเลียมนี้
ได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคประชาชนในพื้นที่
ก็จะได้เห็นโครงการเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทางอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็หวังว่า
แหล่งปาการังเทียมแห่งนี้จะสามารถเพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยวให้แก่ชุมชน
เพิ่มแหล่งอาศัยให้แก่สัตว์ทะเลน้อยใหญ่
รวมไปถึงเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านในพื้นที่
ที่จะสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน